ตลอดตลาดมาแล้วจ้าคุณผู้ชมได้เวลาเข้าตลาดกันแล้วไปเช็คราคาสินค้าวันนี้กันดูค่ะราคาของเนื้อสัตว์นะคะยังคงที่อยู่นะหมูเนื้อแดง
สองร้อยห้า บาทต่อกิโลกรัม สะโพกไก่ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหก บาทต่อฟองนะคะ
มาดูราคาของปลากันหน่อยนะปลานินวันนี้อยู่ที่หกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมปลาทูนึ่งแปดสิบบาทต่อเข่งค่ะ
ปลาสลิด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ปลาช่อนเลี้ยงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมเช่นเดียวกันนะคะ